ที่จังหวัดตรังครับกระบะคันหนึ่งกันมากันสามคนขับมาจู่ปุ้มยางระเบิดเลย
พลิกคว่ำเลยถลายลงไปข้างทางนะแต่ว่าโชคดีนะฮะ
คนในรถทั้งหมดนั้นบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่มีชาวบ้านเขาเห็นเหตุการณ์ก็ตกใจมากเลยฮะ

นี่ฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนศรีตรังนะฮะ

เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นตอนเย็นเมื่อวานนี้แหละฮะ
ในรถเนี่ยมีคนมากันสามคนผู้ชายสองนะฮะ
แล้วก็เด็กผู้ชายอีกหนึ่งคนก็บาดเจ็บกันไป
ทีมกู้ภัยมูลนิธิกุศลสถานตรังก็ช่วยกันรีบนำตัวออกมา
แล้วก็ประถมพยาบาลส่งต่อไปยังโรงพยาบาลตรังนะฮะ
เรื่องต้นอย่างที่เราได้ยินเสียงสัมภาษณ์ไป
ผู้หญิงเมื่อสักครู่เป็นคนเห็นเหตุการณ์แล้วก็อยู่ที่อู่ซ่อมรถ
ก็บอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยเธอก็ยืนรอลูกค้าอยู่ครับ
กำลังนำรถเข้ามาตรวจเช็คสภาพ
จู่มีเสียงระเบิดปุ้มตอนแรกก็เอ๊ะหม้อแปลงไฟระเบิดหรือเปล่า
หันไปดูอ้าวกระบะยางระเบิดสิครับ
พลิกตะแคงถลายไปก็ประมาณสักสามสิบเมตรได้
นะฮะแล้วก็ไปพุ่งชนอยู่บนทางเท้าไปชนป้ายบอกร้าน ต่าง
แล้วก็ไปชนต้นไม้หักเต็มไปหมดเลยก่อนที่จะไปแน่นิ่งอยู่นะฮะ
สภาพนี่ยับเยินนะฮะส่วนล้อหน้าขวาก็หลุดกระเด็นออกมาจากรถด้วย
แล้วบอกด้วยว่าปกติแล้วที่หน้าร้านมักจะมีรถจอดกันอยู่เยอะ
แต่เมื่อวานโชคดีอย่างหนึ่งคือรถไม่มี
ก็เลยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมจากเหตุการณ์นี้
ระวังกันดูซิยางเราสภาพมันสมบูรณ์ไหม เออมัน ค่ะ
อ่อนไหมมันดอกยางมีไหมอะไรแบบนี้นะเพื่อความปลอดภัย